กาญจนบุรีมีคำพิพากษายกฟ้อง
ในคดีที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย
รับของโจรหรือว่าคดีหวยสามสิบล้าน
เมื่อสักครู่นี้ครูปีชาเพิ่งจะเดินทางออกมาจากศาลพอดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงจากครูปีชาแล้วก็ทนาย

การสู้คดีนี้ต่อไปอย่างไรครับ
ทนายคะในการสืบเมื่อกี้ค่ะในชั้นศาลมีการระบุ

มารับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี่คือยังไงคะ
ก็ด้วยความเคารพต่อ

การวิภาควิจารณ์ในคำพิพากษาคงจะทำไม่ได้
เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะเจอข้อหาหมินสารนะฮะ
ซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเก้าแปด บรรยัติไว้อยู่แล้ว
ซึ่งพวกเราก็หรือประชาชนก็ควรจะรับทราบไว้ในส่วนนี้
แต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่าในส่วนว่า
แล้วก็ตัวครูปีชาเองนะฮะก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยืนยันในความจริง
ที่จะพิสูจน์กันในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับ

ซึ่งอย่างน้อยก็ยังท่านก็ยังไม่ได้วิจัยในข้อที่จริงว่า

คือที่ผ่านมาครูปีชาพูดมาโดยตลอดว่า
ตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของท่านที่จะวินิจฉัยตามพยานหลักฐานที่

ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็จะ
ว่าสิ่งที่สารท่านได้วินิจฉัยมานั้นเนี่ย

คือตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของเราจะต้องอุทธรณ์ต่อไป
ก็ขอไม่พูดอะไรต่อนะครับ
เป็นเรื่องของทีมทนายจะต้องเตรียมประชุม
ดูข้อจุดตรงไหนที่เรายังไม่ได้นำสืบ

ครูคะตอนนี้ก็คือว่าในเมื่อสังคมเขามองว่าสรุปแล้วคดีนี้ก็คือครูเป็นฝ่ายแพ้
ทั้งที่ครูยืนยันมาตลอดว่าตัวเองคือเจ้าของตัวจริงความจริงก็คือความจริง
คือในวันนี้อย่างที่สื่อมวลชนก็ได้รับฟังใน คำพิพากษาของศาล
ซึ่งมีสื่อก็ได้เข้าหลายช่องนะ
เพราะฉะนั้นความชัดเจนเนี่ยนะครับสื่อหลายช่องเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับว่าคำตัดสินของศาลท่านนั้น
มี สิ่งที่เราที่ทีมทนายก็จะต้องไปประชุมกันต่อ
แต่ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และทีนี้พยานบุคคลเราจะสู้ได้เหรอคะ ก็ใน
นะครับ ทีนี้ประเด็นไหนที่ที่รู้สึกว่ายังคงข้องใจอยู่นะคะเพราะฟังดูก็มีหลากหลายประเด็น อ๋อก็เราก็ยัง
เราก็หลายประเด็นในส่วนที่ยังเรายังไม่เห็นพ้องด้วยนะครับ
เช่นในส่วนของตัวแม้ว่าการตัดสินมาในวันนี้แต่ก็ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าทางจำเลยเป็นเจ้าของหวยนะครับ
ครูคะตอนนี้เครียดไหมคะกับกระแสที่ว่าวันนี้พอผลออกมาแบบนี้เขาจะมองว่าครูเป็นคนโกหก
ถามว่าเครียดไหมการมีคดีความนะครับก็ก็ไม่ไม่ได้สบายใจแต่เราก็ถือว่าเราคือเรื่องจริงแต่เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป นะครับ
ครูมองไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่แม่ค้าเป็นคนมาบอกครูว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ในเสียงเนี่ยครูยังยืนยันว่าไม่รู้ว่าเลขตัวหน้าคืออะไร
ก็ยังติดใจในในส่วนของที่ทางเรื่องของนิติกรรมนะฮะเรื่องของนิติกรรมสัญญาการซื้อขายนี่แหละครับ

ประจักษ์พยานในส่วนของแม่ค้าที่ยืนยันชัดเจนอยู่แล้ว
แต่แม่ค้ายืนยันไม่ได้ไม่ได้สอดคล้องกันเลยนะคะ อ๋อก็ก็เดี๋ยวก็
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปโต้แย้งกันเนี่ย

มีการหาหลักฐานพยานอื่นที่ไม่ใช่บุคคลไหมคะ
ในส่วนของการพินาคดีเนี่ยครับ
เป็นเรื่องที่ว่าต้องเป็นเรื่องที่ว่ากล่าวกันมา
ในประดิษฐ์ของเรื่องหลอกไฟล์แล้วก็เซอร์ไซต์ของการแบ่งงานโทรศัพท์นะครับ
ไฟล์แล้วก็ cell site ของสัญญาณโทรศัพท์นะคะมันเป็นหลักฐาน
พิสูจน์ชัดว่าคล้ายๆว่าครูปรีชาไม่ได้อยู่ตรงช่วงนั้น

แน่นอนครับแน่นอนครับ วันนี้ค่ะเห็นทางว่าทนายตั้มจะไปขอถอนอายัด
เงินรางวัลที่ถูกเนี่ยค่ะ

นะครับ จะยื่นอุทธรณ์ภายในกี่วันคะ

แต่ว่าก็คงจะเนื่องจากว่าเอกสารมันเยอะก็คงจะประมาณ
สักหกสิบวันทนายคะแม้ว่าวันนี้ศาลไม่ได้พิจารณาว่า
ลอตเตอรี่เป็นของใครแต่ว่าตามกระบวนการของสำนักงาน
สลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ที่ครอบครองคนนั้นก็ต้องเป็น

ครูยังจำเลขสามตัวหน้าที่ซื้อได้ไหมคะ

ได้ทบทวนแล้วก็ ทำวิเคราะห์
พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเข้าสู่เรื่องของอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงที่ สารอุทธรณ์ที่เราจะต้องส่งเนี่ย
ก็จะต้องนำพยานหลักฐานที่เรายังยังไม่ครบ

ชั้นต้นต่อไปครับ นอกจากที่บอกว่าจะยื่นอุทธรณ์จะอุทธรณ์ในประเด็นอะไรคะ
เดี๋ยวค่อยพินากันอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะตอนนี้มีประเด็นเดียวครับว่าโจทย์เป็นผู้เสียหายหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ
มีประเด็นเดียวฮะประเด็นอื่นสารไม่ได้วินิจฉัยนะ
การที่ไม่ได้เปิดเผยขนาดนี้เนี่ยไม่มีความมั่นใจว่ามีความไม่มั่นใจว่ามีพยานไม่เพียงพอหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ฮะก็มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับ
เราต้องไปดูข้อเท็จจริงที่สารท่านนำมาวิจัยพินาว่า
ยานบุคคลแล้วเรามีพยานอย่างอื่นไหม
ก็มีพยานอย่างอื่นที่เรานำสืบอยู่แล้วครับ
แต่สารไม่ได้นำมาเอ่ย

ทีนี้ครูนิดนึงค่ะเห็นครูเคารพในคำตัดสินของศาลมาก
แล้วในเรื่องของที่ครูเคยให้คำสาบานไว้ล่ะคะ

กรณีที่ที่เคยสาบานเคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า
ถ้าเกิดหวยไม่เป็นเรื่องจริงก็คือให้คำมั่นสัญญาว่าหวยเป็นเรื่องจริง
สื่อมวลชนทุกท่านก็ทราบแล้วนะครับ
ว่าสารท่านก็มีคำพิพากษา เรื่องของตัดสินว่า

ล่าวกันมาในศาลชั้นต้นซึ่งกระบวนการทั้งหมดเราได้ว่ากล่าวมาหมดแล้วนะครับ
ก็ไม่ต้องหาพยาหลักฐานเพิ่มนะฮะแต่มีแต่ในส่วนของตัว ตัวอื่นที่เราจะไปดำเนินการฟ้องร้องแล้วก็ อ๋อไม่มีปัญหาครับ แล้วมันจะเพียงพอ
ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ในฝั่งคู่กรณี ของของศาลนี่จะมีผลต่อการทำงานของคุณครูไหมครับ อ๋อไม่มีครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคดียังไม่ถึงที่สุดครับ ไม่มีครับ ครับ ค่ะใน
ขอบคุณมากครับได้ค่ะนิดนึงครูค่ะในฝั่งของคู่กรณีบอกว่าของครูเนี่ย
หวยเนี่ยเป็นของเขาเรียบร้อยแล้วครูยกให้ง่ายเลยเหรอคะหรือยังไง
คือตอนนี้นะครับเรื่องหวยเป็นของใครเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านทนายได้แนะนำไปแล้ว
ชี้แจงไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องกลับไปปรึกษาหารือแล้วก็ทบทวนกันนะครับ
อีกครั้งหนึ่งว่าตรงไหนที่เราจะต้องเตรียมเรื่องของอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
ตอนนี้ประชาชนมุ่งไปแล้วนะคะพอหลังจากคำตัดสินบอกครูขี้โกหกจริงหรือเปล่าคะ
คือประชาชนที่ตัดสินเขาก็ตัดสินมาตั้งนานแล้วนะครับแต่เราก็ถือว่าความจริงก็คือความจริง
ตอนนี้เราก็ต้องใช้สิทธิ์กฎหมายต่อไปที่จะต้องอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
ครูครับ ซึ่งครูซื้อหวยวันที่ สามสิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเจ็ด ครับ ซื้อหวย สามสิบเอ็ด สิครับ
ซึ่งเดี๋ยวคำพิพากษาท่านเมื่อกี้ท่านผู้พิพากษาท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะ
ภายหลังจากที่มีการอ่านแล้วท่านจะเผยแพร่ในในยุติธรรมนะฮะในศาลในเว็บไซต์นะฮะ
เดี๋ยวถ้ายังไงก็เข้าไปดูได้ครับว่าเหตุผลเข้าไปดูได้นะครับ
กังวลไม่เครียดไม่กังวลครับเพราะว่าเราคือในเรื่องของเอ่อ
เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอย่างที่บอกนั่นแหละต่อไป พูดถึงแฟนคลับนิดนึงค่ะ
มีคนมาให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณประชาชนทั้งประเทศนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือขอขอบคุณศาลจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป ครับ ขอบคุณครับ
ครับและนั่นก็เป็นคำยืนยันนะครับจากนายปริชาไคร่ครวนนะครับ
แม้ว่าจะ ศาลจะมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ
ก็คือครูปีชาไม่สามารถไปฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลในข้อหายักยอกทรัพย์หรือว่ารับของโจรได้นะครับ
ถ้าพูดตรงก็คือครูปีชาแพ้ในยกแรกนี้ในศาลชั้นต้นนี้นะครับ
ครูประชาก็ยืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อไปแล้วทางทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะครับ
ก็ยังระบุว่ายังมีข้อสงสัยนะครับเพราะว่าศาลเองก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าสรุปแล้ว
สลาก ห้าสามสามเจ็ดสองหก นั้นเป็นของร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือไม่นะครับ
แต่สารก็ยืนยันด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับว่า ครูปีชาไม่ได้เป็นเจ้าของหวยชุดนี้แน่นอนเพราะว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่สอดคล้องกับหลัก นิติวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์ได้นะครับ
นั่นก็คือครูปีชาเดินทางไปที่ตลาดเลสซิตี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ซึ่งครูปีชาเองให้การรวมถึงพยานก็ให้การบอกว่าครูปีชาไปซื้อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่ว่าจากการเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ก็ระบุว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครูไปแต่สามสิบเอ็ดครูไม่ได้ไปนะครับก็คือออกจากทางโรงเรียนเทพมงคลรังสีโรงเรียนของครูปรีชาไปรับลูกสาวอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็กลับเข้าบ้านนะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางกองปราบเองแล้วก็ปอทนะครับพยายามหาหลักฐานทั้งเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็คลิปเสียงมายืนยันนะครับนี่ก็เป็นหลักคร่าวๆนะครับที่ศาลได้อ่านคำวินิจฉัยซึ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็คือเจ็ดสิบเอ็ดหน้าด้วยกันนะครับซึ่งรายละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้นะครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตอ่านคำพิพากษาของศาลในช่วงสุดท้ายให้ฟังหน่อยหลังจากที่
ไล่เลี่ยงถึงวัน๒๗กับ๓๑เนี่ยนะครับและตอนท้ายคำสั่งสารคำพิจารณาสารเนี่ยเป็นประโยคแบบนี้นะครับในความเป็นจริงแล้วโจทย์โจทย์ก็คือครูปีชาไม่ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดดังกล่าวมาตั้งแต่แรกนะครับพยานหลักฐานที่โจทย์นำมาสืบล้วนแต่มีข้อพิรุษน่าสงสัยและขัดแย้งกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในหลายประก